ก็ยืนยันว่าณขณะนี้ไม่มีล็อกดาวน์แต่ว่า
สถานการณ์ถ้ามันแปรเปลี่ยนไป

ยังไม่ยอมมาแสดงตน

ยังไปเที่ยวยังไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวห้างสรรพสินค้า
ยังกินเหล้ากินอะไรด้วยกันแล้วยังเดินทางข้ามจังหวัด
อย่างนี้ก็อาจจะอาจอาจจะต้องใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้น
เราต้องเราต้อง ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ

ต้องเฝ้าระวังหลังจากนี้อีก สิบสี่ วันหรืออีกกี่วันไหมคะหรือว่ายังไงคะ ต้องเฝ้าระวังจากนี้อีก สิบสี่ วันหรือว่าอีกยังไงบ้าง
ก็ต้องเฝ้าระวังไปเรื่อยจนกว่าทุกอย่างจะนิ่ง
เขามีวงวงเป็นชั้นๆอยู่แล้ว แล้วแบบสูงกลางต่ำ
พวกดำเนี่ยสิบสี่วันเรียบร้อยไม่มีปัญหา
ต่างสิบสี่วันไม่มีปัญหา พวกสัมผัสสูงจริงๆเนี่ย
ก็ไม่น่ากังวลเพราะว่าพวกที่เสี่ยงสูงเนี่ย
ถ้าเขามาแสดงตนเนี่ยเราก็ถ้าถ้าถ้าไม่มีเชื้อสิบสี่วันก็ไม่มีปัญหา
ถ้ามีเชื้อก็มารักษา